ท่านผู้ชมครับวันนี้มีข่าวว่าสว กิติศักดิ์รัตนวราหะ

ถูกตำรวจสพโพทะเลเนี่ยไปขอสารออกหมายจับแต่สารท่านบอกให้ออกหมายเรียกก่อน
คนก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นแหมแล้วเป็นช่วงการเมืองกำลังเข้มข้น
ค่ะ แล้วสวท่านนี้ก็ออกมายืนยันว่าไม่โหวตให้คุณพิธาในการโหวตเลือกนายก
บอกล้านเปอร์เซ็นต์แต่ไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้นนะฮะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่วัดบางคลาน
ไม่รู้ท่านจำได้หรือเปล่าตั้งแต่หกเมษายนวันนั้นมีคนบุกเข้าไปในวัด
แล้วไปมีเรื่องมีราวกับคนที่อยู่ในวัดเหมือนกับเป็นเรื่องของอดีตเจ้าวาด
กับเจ้าวาดรูปปัจจุบันที่เขามีลูกศิษย์อยู่ทั้งสองฝั่ง

เป็นช่วงชุลมุนวุ่นวายในวันนั้นนะฮะ ค่ะ
ระหว่างชาวบ้านแล้วก็กลุ่มเจ้าหน้าที่ของวัดฮิรัญญาราม
หรือวัดบางคลานนะครับ หรือวัดหลวงพ่อเงินนะฮะ

คือในคลิปเนี่ยจะมีผู้เสียหายซึ่งเป็นวัยยาวัชกรของวัดบังคลาน
ถูกกลุ่มชายชะกันนี่รุมกระทืบนะฮะ

ตำรวจก็พยายามเข้ามารองับเหตุนะฮะ

เพราะว่าคนเยอะมากสองกลุ่มไม่รู้ใครเป็นใคร
มีภาพจากกล้องวงจรปิดอีกจุดหนึ่งนะครับ
จับภาพที่กลุ่มชายชะกันสี่ห้าคน
นี่ฮะ บุกเข้ามาในสำนักงานของเจ้าวาด
แล้วก็ลากตัวผู้เสียหายออกไป
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของวัด
เอาตัวออกไปข้างนอกนี่ฮะแล้วเอาไปเอาไปที่ด้านข้างสำนักงานเจ้าวาด
เหมือนกับจะเอาไปสอบถามอะไรบางอย่าง
แล้วก็ถูกรุมทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บ
นี่ก็หกเมษายนเหมือนกัน
มีคลิปชายชุดดำที่มาก่อเหตุประท้วงในวัดบางคลาน
นี่ฮะพยายามจะไป นี่ดึงไอ้เอาไม้นี่ไป เกี่ยวไปดึงกล้องวงจรปิด
ให้หลุดออกมาจากจุดที่ติดตั้งเอาไว้
เหมือนกับไม่อยากให้มีการบันทึกภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ปัจจุบันกับกลุ่มลูกศิษย์ของอดีตเจ้าวาด

ก็เลยบุกกันไปบุกกันมาจนวันที่หกเมษายนเนี่ยพีคที่สุด
มันมีบางคลิปบางช่วงบางตอนเนี่ย ได้ยินเสียงกลุ่มคนที่บุกเข้ามาเนี่ย
ไปบอกคนที่พยายามจะเข้ามาห้ามหรือไปบอกกับเจ้าหน้าที่บอก
อย่ามายุ่งนะ เป็นเรื่องของผู้ใหญ่เขาผู้ใหญ่สั่งมา
ทีนี้มันก็เลยชุลมุนวุ่นวายเอ๊ะผู้ใหญ่ที่ไหนสั่งมา สุดท้ายในเบื้องต้นนะครับในในคดีที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับตำรวจเนี่ยไปจับผู้ต้องหาที่บุกเข้ามา
ก่อเหตุที่วัด จับได้ยี่สิบกว่าคน แต่ยังเหลืออีกสองคนที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับคดีนี้
ตำรวจสพโพทะเลบอกว่าหนึ่งก็คือ นายดุสิตคำศิลา
ส่วนอีกคนนึงก็คือนี่ฮะ นายกิติศักดิ์รัตนวราหะ
ซึ่งปัจจุบันเป็นสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งเป็นคนในพื้นที่จังหวัดพิจิตร
ตอนนี้ตำรวจก็เลยไปขออนุมัติศาลจังหวัดพิจิตรนะฮะ
ขอออกหมายจับสวกิติศักดิ์ขอออกขออนุมัติศาลเมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา
แต่ว่าสารท่านให้ออกหมายเรียกก่อนตำรวจสพโพทะเลบอกว่า
เพราะฉะนั้นก็ต้องทำตามขั้นตอนก็คือออกหมายเรียกให้สวกิติศักดิ์
มาพบพนักงานสอบสวนเดี๋ยวจะออกหมายเรียกสองครั้งนะครับ
ถ้าไม่มาพบพนักงานสอบสวนจะขออนุมัติศาลออกหมายจับต่อไป
ท่านผู้ชมครับ เราก็เลยไปถามสวกิติศักดิ์ทันทีนะครับ
ว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้น แล้วท่านสวไปเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
วัดบางคลานได้ยังไงสวกิติศักดิ์บอกว่าตอนนี้รู้เรื่องแล้ว
ที่ตำรวจเนี่ยไปขอสารออกหมายจับแต่สารท่านให้ออกหมายเรียก
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยสวกิติศักดิ์บอกว่า
ความจริงแล้วเนี่ย ตัวของคุณกิติศักดิ์ได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้าน
ให้ไปช่วยไกล่เกลี่ยนะ แต่ตอนนั้นเนี่ยเขาไม่สามารถตกลงกันได้ทั้งสองฝั่ง
เนื่องจากกลุ่มของคนของเจ้าวาดใหม่เป็นกลุ่มคนที่ชาวบ้านฝั่งอดีตเจ้าวาดเก่าเนี่ย
เขาต่อต้าน แล้วมันมีปัญหากันเรื่องการใช้เงินวัดเป็นร้อยล้าน
เหตุการณ์นี้เนี่ยมันต่อเนื่องมายาวนานนะทำให้เกิดการไม่พอใจกันเกิดขึ้น
ผมเนี่ยชาวบ้านให้ไปช่วยไกล่เกลี่ยไม่เกี่ยวข้องกับการแบบสั่งใครไปทำร้ายใครอะไรยังไงเลย
ยืนยันว่าข่าวที่ออกมาที่บอกถูกออกหมายจับไม่ใช่นะฮะ
แค่ออกหมายเรียกให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาและตอนนี้ยังไม่เห็นหมายเรียกด้วย
ว่าจะให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาอะไรยังไงบ้างประเด็นไหนบ้าง
ยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับชายชุดดำที่บุกไปทำร้ายคนในวัดบางคลาน
รวมทั้งวันเกิดเหตุ ตัวเขาก็ไม่ได้เข้าไปด้วย
เรื่องที่เกิดขึ้นสวกิติศักดิ์บอกว่า อาจจะเป็นเรื่องการเมืองด้วยหรือเปล่า
มีการเมืองเข้ามาปะปนต้องการดิสเครดิตหรือเปล่า วัดบางคลานเนี่ยสวกิติศักดิ์ได้รับการร้องเรียนจากประชาชนมาตั้งแต่ปี หกหนึ่ง นะครับ จึง ไปประสาน ให้ไกล่เกลี่ยกันนะครับตั้งแต่ปลายปี หกหนึ่ง จะเรียกว่าผู้มีอิทธิพลแล้วกันนะครับซึ่งเป็นนักสร้างพระขายจำนวน
บริจาคเนี่ยไปกว่าร้อยหกล้านมันเป็น ใบเรียกหมายเรียกนะครับหมายเรียกให้สว ไปรับทราบข้อกล่าวหา
ซึ่งสวยังไม่ทราบแล้วก็ยังไม่เห็นนะครับว่า เป็น ใบเรียกในข้อหาใดนะครับประเด็นใดไม่ได้ ไปเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือเข้าไปในวัดหรือ มีส่วนรู้เห็นกับการ ที่ กล่าวอ้าง ในการที่
มีชายชุดดำแต่อย่างใด แต่ชาวบ้านเขาบอกปัญหาวัดบางคลานนี่มีต่อเนื่องมายาวนานแล้วนะ ของคนสองกลุ่มนะฮะท่านผู้
ชมครับ เรื่องนี้ทางบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรเข้ามาตรวจสอบแล้วนะครับ โดยบอกว่าไปตรวจสอบและลงพื้นที่ไปตรวจ
แล้วพบว่ามีปัญหาความขัดแย้งเกิดขึ้นจริงที่วัดบางคลาน เจ้าหน้าที่ได้สอบสวนแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
จนนำไปสู่การขออนุมัติศาลออกหมายจับชายชุดดำทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คน

จากการสอบสวนขยายผลเพิ่มเติมทำให้เชื่อได้ว่า
มีคนสั่งการอยู่เบื้องหลังจึงได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับเพิ่ม
ซึ่งสารพิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วเห็นว่า
เป็นหลักฐานที่เพียงพอที่จะออกหมายจับได้
แต่เนื่องจากเห็นว่าบุคคลดังกล่าวเป็นบุคคลที่มีสถานะเป็นสวไม่น่าจะหลบหนีไปไหนศาลจึงให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปออกหมายเรียกก่อน
คาดว่าสวท่านนั้นน่าจะมาพบเจ้าหน้าที่ได้ภายในสัปดาห์หน้า ตราบใดก็ตามที่ พนักงานสอบสวนยังไม่ได้สั่งฟ้องนะครับนะหรือว่าศาลยังไม่พิพากษาถึงที่สุดถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับแต่ตำรวจก็ต้องทำไปตามพยานหลักฐานนะครับเพราะต้นทางมันคือตำรวจในคดีนี้ก็พยายามทำอย่างตรงไปตรงมาและเร่งรัดให้เป็นธรรมนะครับนะแต่ส่วนนอกจากนี้นะครับนะ
ผมก็จะกลับเรียน ท่านเจ้าคณะ นะครับท่านเจ้าคณะ ซึ่งท่านอยู่ที่กรุงเทพนะครับ
เพื่อให้ท่านเนี่ย ได้มีคำสั่งนะครับเพราะว่าในเรื่องของ การ ดูทรัพย์สินต่างๆนะครับ
เป็นเรื่องของทางทางวัดนะครับแต่ว่าต้องมีกรรมการกลางนะครับ
เพื่อจะให้เกิดความเป็นธรรม
โจ๊กก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยจะเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะฮะ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเข้าไปตรวจสอบทรัพย์สินต่างของวัดบางคลานก่อน
ถ้ายังอยู่ครบเรื่องนี้ก็จบ
ก็เป็นปัญหาทะเลาะวิวาสอะไรก็ว่ากันไป ค่ะ
แต่ถ้าทรัพย์สินอยู่ไม่ครบเนี่ยมีเงินหายไปมีอะไรหายไป
ทีนี้ก็ต้องมาไล่กันแล้วใครถูกก็ว่าไปตามถูก

แต่เชื่อว่าอีกไม่นานวัดบางคลานจะกลับเข้าสู่สถานการณ์ปกติ นี่